ไปต่อกันที่มาอัปเดตเรื่องของการช่วยเหลือนะคะ
ผู้ประสบภัยเรือหลวงสุโขทัยไปดูหน่อยว่า
ผู้ที่สูญหายเนี่ยนะคะคือล่าสุดตัวเลขเป็นอย่างไร
สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุล

มีการแถลงสรุปภาพรวมปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหาย
ก็พบผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามราย
และมีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือ
เท่ากับว่าวันนี้พบผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามราย
อยู่ในพื้นที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
สรุปยอดล่าสุดนะคะกำลังพลหนึ่งร้อยห้านาย
รอดชีวิต เจ็ดสิบหก นาย เสียชีวิต สิบแปด นาย
ในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้วเจ็ดนาย
แล้วก็มีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือค่ะ
ส่วนที่เหลือยังอยู่ในกระบวนการของการพิสูจน์อัตลักษณ์

เท่ากับว่ายังคงเหลือผู้สูญหาย สิบเอ็ด นาย
ในวันพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนศพค่ะ
ของพลทหารวรพงศ์จากโรงพยาบาลตำรวจ

จากกองบินหกไปยังสนามบินอู่ตะเภาชลบุรี
จะเดินทางถึงสนามบินอุตภเปาในเวลา สิบห้านาฬิกา
ก่อนที่จะนำไปประกอบพิธีที่ฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบต่อไปค่ะ
ตอนนี้ยังมีอยู่แค่ยังมีแปดลายอยู่ที่มูลนิธิ
กำลังจะขึ้นมาอีกสามรายนะครับ
รายจาก เรือต่อหนึ่งสามที่พี่ได้บอกไปแล้วแล้วก็มูลนิธิ นะครับ
จริงแล้วเนี่ยก็มีสิ่งบ่งชี้พอสมควรที่จะเป็นในเรื่องของกำลังพล
แต่พี่อย่างที่บอกครับว่าเรารอพิสูจน์อัตลักษณ์
ก็ใช้เวลาไม่นานจะได้ชัดเจน
สรุปแล้วเนี่ยก็คือเรารอในคืนนี้นะครับอีกสามร่างนะครับ
ที่จะมารวมกับแปดร่างเดิมเป็นสิบหนึ่งเป็นสิบเอ็ดร่างนะครับ
ผู้สื่อข่าวเองก็ได้มีการสอบถามถึงการตั้งกรรมการสอบ
ข้อเท็จจริงถึงสาเหตุของที่เรือเนี่ยล่มนะคะ
ผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่งท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ทำงานควบคู่ไปกับการค้นหาจะมีหัวหน้าของหน่วยแต่ละหน่วยนะคะสอบปากคำกำลังพลที่
ผู้การถือเป็นผู้บัญชาการสูงสุด

เนื่องจากอยู่ในเหตุการณ์นะคะและเป็นคนควบคุมเรือ
ผู้สื่อข่าวถามว่าประเด็นที่สังคมเนี่ย
เข้าใจว่าผู้การเรือหลวงสุโขทัย
ไม่เอาเรือเทียบท่าจนทำให้เกิดอุบัติเหตุเรือร่ม
สรุปเรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุหรือความประมาทกันแน่
ท่านพลเรือโทพิชัยไม่ตอบคำถาม
บอกแต่ว่ารอกระบวนการสอบสวนข้อเท็จจริง ไม่ใช่อยู่ ผู้การเรือทุกนายนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมาเป็นกันได้นะครับและโดยเฉพาะ ผู้การเรือนี่เขาเรียกว่าผู้การผู้การเรือชั้นหนึ่ง
ยศนาวาโทแล้วก็เป็นเรือที่มีคุณค่าทางยุทธการของกองทัพเรือเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ พี่ก็เชื่อว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยพี่เคารพผู้การเรืออยู่แล้ว สุดท้ายนะคะผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง
ก็บอกแบบนี้ว่าตนในฐานะผู้บังคับบัญชาเรือหลวงทั้งหมด
หากคณะกรรมการสอบสวนพบว่ามีความผิด
ผมก็พร้อมจะรับผิดชอบด้วยค่ะ คุณผู้ชมครับส่วนการนำร่างของ